คุณผู้ชมครับไปดูนาทีการช่วยชีวิตคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตของคุณลุงชาวพิมายท่านนี้

แล้วก็ท้ายที่สุดนะฮะไม่พบสัญญาณชีพและหัวใจหยุดเต้นครับ
คุณผู้ชมไปดูนาทีการช่วยชีวิตของเจ้าหน้าที่กันฮะ
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามช่วยชีวิตของคุณลุงบุญเอื้อนอย่างเต็มที่นะครับ
ขณะที่ญาติที่มามุงดูต่างก็ร้องไห้เสียใจนะครับ
เป็นนาทีชีวิตที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ
โรงพยาบาลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
ปั๊มหัวใจให้กับนายบุญเอื้อนแบบพิมาย
วัยห้าสิบห้าปีที่นอนหมดสติอยู่ริมถนนกลางหมู่บ้าน
ก็เจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจนานกว่าสิบนาทีนะครับ
ก่อนที่จะต้องรีบนำตัวของคุณลุงบุญเอื้อน

เพราะว่าไม่พบสัญญาณชีพแล้วก็หัวใจหยุดเต้น
จากการสอบถามญาติของคุณลุงบุญเอื้อน
ก็เปิดเผยนะครับว่าคุณลุงบุญเอื้อนกำลังต้อนวัวไปเลี้ยง
ระหว่างที่กำลังเดินทางกำลังเดินไปกับวัว
ปรากฏว่าคุณลุงบุญเอื้อนเป็นลม
ที่เห็นเหตุการณ์รีบโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพิมาย
ปกติคุณลุงเองจะเป็นคนขยันรับจ้างทำงานทุกอย่าง
เป็นคนดีแล้วก็เป็นที่รักของคนในหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีสัญญาณว่าจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นกับคุณลุง
เพราะคุณลุงทำงานแบบนี้เป็นประจำ
พาวัวออกไปต้อนวัวออกไปจากบ้านจากคอกไปกินย่าเป็นประจำ
แต่คราวนี้อยู่คุณลุงก็เป็นลมหมดสติไปนะครับ
ก็ล่าสุดทางโรงพยาบาลพิมายนะครับ
ได้นำตัวคุณลุงบุญเอื้อนส่งต่อโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เนื่องจากอาการของคุณลุงค่อนข้างจะหนัก
ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ